มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
เคยฝันสามวันติดกัน

วันแรกเนี่ยหนูฝันว่า
ตัวเองเหมือนเหมือนใส่ชุดไทย ครับ
แล้วก็อยู่ในแบบเหมือนเป็นเก่าอะค่ะหมู่บ้านเก่า
แล้วก็เป็นเหมือนเป็นนางลำเป็นอะไรอย่างนี้
แบบแสดงละครละครนู่นนี่

วันที่สองฝันต่อเนื่องเลยค่ะ
เป็นนางรำแล้วก็มีคนมาจ้าง

หนูก็ตื่นขึ้นมาอีกแล้วก็ตกเริ่มตกใจว่าเฮ้ย
ทำไมเราฝันแบบนี้สองวันติดกันวะ

ว่าเราไปเป็นเมียเด็กเขาแล้ว ต่อเนื่องเลย

เป็นเหมือนละครจบวันนี้พรุ่งนี้ต่อพรุ่งนี้ ใช่เราไปเป็นเมียเด็กเขาแล้วเนี่ยเขาก็ดูแลเราอย่างดี
เราก็แบบมีชีวิตดี แต่ก็มีเขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เขาจะต้องเสียชีวิต

เหมือนแบบเหมือนเหมือนหนูนอนแบบนี้แล้วเขาก็หันหลัง

แล้วก็กันอยู่แบบเหมือนกับสู้อะ

พูดขึ้นมาคำสุดท้ายเหมือนก่อนเขาจะ

ใครก็เอามึงไปไม่ได้ ใครก็เอามึงไปไม่ได้ จะชาตินี้ชาติ
ใครก็เอามึงไปไม่ได้ ในฝัน มากค่ะ ถ้า พูดคำนี้เลย ผู้ชายคนนั้นอายุมากไหม ประมาณ ในฝัน
ถ้าในฝันหนูน่าจะประมาณสี่สิบกว่าแล้วอะ

ถ้าหนูเป็นรุ่นเด็กก็คือ

คือฝันติดต่อกันสามคืน สามคืนติดต่อกันตอน
ตอนที่เด็กที่ฝันเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดว่า

จนมาเจอร่างทรงปู่เขาเขียวเนี่ยค่ะ

ไปอยู่ต่างจังหวัดมั่งคือจากที่แบบ
ชีวิตไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ต่างจังหวัด
หรืออะไรก็ต้องไปมีอันต้องแบบห่างกัน

เขาก็ทักบอกว่ามึงมีคู่ไม่ได้หรอก

มีคนเขาห่วงมึงอยู่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ถามว่า

มึงเคยฝันกูรู้มึงเคยมึงรู้
คนนั้นน่ะคือใครมึงรู้ คือพูดตามที่เราเคยฝัน
ใช่ซึ่งหนูก็พอฟังแล้วหนูก็

เอ้ยโอเคใช่แม่นเลยอะไรอย่างนี้
หนูก็เงียบที่จะไม่พูดอะไรให้เขาฟัง

เวลานี้อยู่กับผู้หญิงดีกว่า

แล้วกลาย เป็นแบบเราอยู่แล้วดีดวงดีดวงงานก็ดีอะไรก็ดีแต่พอ มีผู้ชายเข้ามายุ่งเกี่ยวนะ ทุกอย่างมันจะ ไปหมดเลยอะ อืมมีผู้ชาย ผมถามหน่อยคุณเคยอ่านบทสวดไหมที่เวลาที่
เขาจะมีให้สวดเวลาทำบุญทำบุญอะไรอย่างเงี้ยขอยกเลิกคำสัญญาคำสาบานคำสาปแช่งทุกภพทุกชาติ

ไม่เคยเลยเพราะว่าหนูชอบ

ใช่หนูไม่ได้เกลียดการที่แบบ

หนูมีเพื่อนหนูมีคนสนิทคนอื่น
ที่เข้ามาที่ไม่ใช่ผู้ชายก็ได้

วิญญาณผู้ชายตามคุณบ้างไหม เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนจะเคยมี
เหมือนจะเคยมีพระหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

หรืออะไรอย่างนี้นะก็จะพูดว่าแบบมีคนตาม
คนอยู่นะต้องแบบทำบุญนะทำบุญให้เขานะอะไรอย่างนี้ค่ะ

หลังจากนั้นก็ไม่เคยฝันอีกเลย ไม่เคยฝันอีกเลย

อยู่กับใครก็ไม่ได้ไม่รอด
ใช่ เหมือนอยู่กันไม่ได้อะ

ที่ไม่มีความรักแบบจริงจังเลย
หรือไม่มีครอบครัวหนูบอกหนูไม่ได้ทุกข์นะ

เพราะฉะนั้นณวันนี้เท่าที่เราคุยกับคุณมาเนี่ยคือคุณกำลังจะบอกเราว่าหนึ่งในตัวคุณเองเนี่ยมีมีร่างมีองค์ ถูกไหมฮะ
กับสองมีดวงวิญญาณซึ่งคุณเชื่อว่าน่าจะเป็นสามีในอดีตชาติของคุณเนี่ยที่มาบังอาวุธให้คุณเนี่ยและเสียชีวิต
บอกว่ากูจะตามไปทุกชาติ ใครเอามึงไม่ได้ ใช่ใครก็เอามึงไปไม่ได้
ก็อีกหนึ่งคนเ ท่ากับมีสองสองคนที่อยู่กับคุณ ถูกไหมฮะ พี่ถามหน่อยดิ เคยพูดกับเขาไหมเคยสื่อจิตถึงเขาไหมว่า ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้อยู่กับเราไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ สื่อไหมพูดไหมเออหนูก็บอกเขาหนูก็พูดใช่ใช่หนูหนูบอกเขาว่าทุกครั้งเลยที่หนูจะจะตกหรือจะผิดพลาดหรือจะอะไรอย่างเงี้ย ไปเรียกเขาไว้ด้วยเหรอ
มันเหมือนมีคนคอยช่วยดึงหนูซึ่งหนูไม่รู้ว่าอะไรแต่หนูว่าคิดว่าเขามีส่วน

หนูจะพูดว่า เวลาหนูทำบุญอย่างนี้ค่ะหนูก็จะบอกว่าอะไรที่อยู่กับหนูหนูหนูถือให้เขาเป็นเทวดา
เป็นเทวดาประจำตัวอย่างนี้ ดูแลหนูไปเรื่อย อยู่กับหนูไปอย่างนี้แหละหนูไม่ได้ทุกข์หรอก
ไม่จำเป็นก็ได้เรื่องความรักสำหรับหนูไม่ได้ขนาดนั้น
แต่เห็นบอกคุณซานิเองก็มีคาถาเด็ดเหมือนกัน ใช่ไหมฮะที่เวลาไปไหนมาไหนคุณจะต้องท่อง ค่ะ
ใช่ค่ะคือหนูจะไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์ที่หนูก็นับถือนะคะ
เขาจะให้แบบแบบเป็นเป็นสวดมนต์มาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่าหนูเนี่ยเป็นคนจำบทสวดยาวไม่ค่อยได้
เพราะฉะนั้นหนูก็จะท่องอยู่แค่ไม่กี่คำมันเป็นคาถาเหมือนคาถามหาอุด

บอกได้บอกได้เป็นของดีแต่ต้องคิดดีด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแบบ
ต้องคิดดีนะคะไม่ใช่จำไปแล้วเลิกคิดชั่วไม่ได้นะคะ
คิดดีคิดดีมหาอุดง่ายเลยค่ะก็คือเวลาเราเอาลิ้นชนกับเพดาน ข้างบนเนี่ยค่ะเพดานบนของเราเนี่ย
แล้วก็ท่องไปว่า นะมะพะทะ สามรอบ

นะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะ นะมะพะทะ
แล้วก็เป่าเข้าหัวขออะไรได้หมดอย่างนี้ค่ะ

อันนี้คือของดีทีเด็ดที่สมมุติว่าหนูจะขึ้นเวทีแต่ก็จะมีแบบแบบอื่นอย่างเช่นแบบ
ณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทะยินดียะเอ็นดู
แล้วก็มีพุทธังแคล้วคาดธรรมังแคล้วคาดสังคังแคล้วคาดศัตรูภัยพันธ์วินาศสันติ
แล้วก็ท่องอันนี้ไปค่ะแล้วก็สวดสวดไปอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ช่วยเรื่องสติเราแต่ว่าประกอบกับเราก็ต้องทำดีคิดดีไปด้วย

ตั้งแต่เริ่มสวดมนต์เขาบอกว่าชีวิตคุณก็เริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะใจเย็นขึ้นแล้วก็แบบจากการที่แบบเราฝันอะไรหลายอย่างเนี่ย
มันก็ทำให้ตัวหนูโตขึ้นจากแต่ก่อนหนูไม่ไม่เคยเชื่อว่าให้เวลากับพ่อแม่เป็นสิ่งสำคัญ
เพราะเรายังเด็กเราก็แบบไปให้เวลากับเพื่อนกับอะไรอื่นที่เราแบบสนุกเฮฮา
แต่พอมานะปัจจุบันนี้หนูให้เวลากับแม่มากกว่าหนูให้เวลากับเพื่อน
เพราะเรารู้ว่าเราไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่
มีหลายคนที่อยู่กับแม่แล้วก็เฮ้ยไปอยู่กับเพื่อนมากกว่า
แต่พอวันหนึ่งต้องเสียแม่ไปมารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่เราได้อยู่กับแม่ทำไมมันน้อยจัง
มันน้อยเพราะคุณทำตัวคุณเอง แต่ถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองทำได้
โอเค อะนะครับก็วันนี้ถือว่าได้รับรู้เรื่องราว
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะผมหรือคุณมดดำเองเนี่ย
ยังงงเลยอะ ก็ยังงงไปด้วยนะครับว่าโอ้โหคุณซานิจากที่เห็นลุคเป็นแบบเนี้ย
จริงแล้วเขามีอะไรที่มันลึกกว่านั้นอีกตอนนี้ก็คงจะต้องเลิกถามแล้วนะว่าทำไม
คุณซานิชอบผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่ ฉันสัญญาฉันจะไม่ถามคำถามนั้นอีกแล้ว
โอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่ก่อนนะฮะขอบคุณครับ
และขาดไม่ได้คุณซานินะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับ

เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าก็ชวนอึ้งกันเลยนะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะฮะ
มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่หรือว่ามีของดีทีเด็ดอะไรนะครับ
ก็ส่งมามูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
แต่วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่
กับเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้
รัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สี่ทุ่มตรงใน

สวัสดีครับ